พ่อขุนเตางวดที่แล้วเขาบอกให้โชคไปแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานบอกว่าชาวบ้านหนองหัวลิงค่ะ
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อที่จะบนบานสารกล่าวขอให้ชาวบ้านแล้วก็คนไทยเนี่ย
รอดพ้นจากไวรัสโควิดสิบเก้า
ที่ทั้งหมดจะทยอยขึ้นไปบนศาลค่ะนี่
เพื่อสวมหน้ากากอนามัยให้กับรูปหล่อพ่อขุนเตา
ตามความเชื่อถือแล้วก็ศรัทธา
ด้านป้าสมบูรณ์เผาทหารก็เปิดเผยบอกว่า
ตนเนี่ยมาขอให้ท่านช่วยปัดเป่าโรคร้าย

พร้อมกับให้ปกปักรักษาคนไทยให้รอดพ้นจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็ขอโชคขอลาบจากพ่อขุนเตานี่แหละค่ะ
ขณะที่คุณกมลลักษณ์ทรัพย์มั่น

พยายามมองหาเลขจากทูบที่จุดบูชา

เขาได้ลาบก้อนใหญ่โดยเห็นเป็นเลข๑๘
แต่ทูปเสี่ยงทายกลับเป็นเลข

เสี่ยงทายนี่เป็นเลขหนึ่งเก้าเก้าไง

เพื่อจะบนให้ท่านช่วยให้รอดพ้นจากโควิด

มีคุณปุ้มบางนาส่งมาบอกว่าผมทวิตบ่อย

คุณปุ้มบางนานะบอกว่าเขาได้ทองไปแล้วนะ

เขียนคอมเมนต์อะไรมาบอกเราแบบโดนใจแน่

ไปตะภาพ ได้คิวตะภาพแล้ว

ภาพสีทองเหลืองอล่าม

อุ๊ยเอ้าเลขโควิดมาอีกแล้วหนึ่งเก้า
มีนะหนูอย่างนี้ มี

นางกาญจนาศรีพาเป็นอย่างมากเนี่ย

ได้ออกไปดูพบว่ามีลักษณะเหมือนกับตภาพ

สีมันไม่เหมือนตภาพน้ำทั่วไปจ้า ตนจึงได้จับตภาพน้ำตัวดังกล่าวเนี่ยอืม
ใส่ไว้ในตู้กระจกนะฮะแล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านนั่นแหละ
หลังจากนั้นสองวันก็มีเต่าจำนวนหนึ่งตัวเนี่ย
เดินต้มเตี้ยเข้ามาในบ้านอีก นะครับอ่าว่าไงต่อ
แล้วก็ตรงไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่และที่สำคัญคนก็เลยต้องถามว่า
อ้าวมอเตอร์ไซค์เบอร์อะไรใช่ไหมเพราะตภาพมาแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งมีเต่ามาด้วยเนี่ยนะฮะปรากฏว่า ทะเบียนรถอ่า
กับ ทะเบียนบ้านหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนกันว่ะเฮ้ย โอ้บังเอิญจริงจริง
แล้วก็เมื่อกี้พ่อขุนอะไรนะ ก็หนึ่งเก้าหนึ่ง นะ พ่อขุนเตา อ่า
ปค่ะตนจึงเชื่อว่าไอ้ตภาพเนี่ยเอาโชคเอาลาบ คอยมันยาวขนาดนั้นมดดำ
ก็มันเป็นอย่างนี้ไงเธอเอามาไม่เธอเด็กไม่เคยเลี้ยงหรอตะภาพ
ไม่เคยเลี้ยงผมไม่เคยเลี้ยงตะภาพ เขาบอกว่าเนี่ยอายุไขของมันดูสิ
เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะพลาดเอาบ้านเลขที่แล้วก็ทะเบียนรถเนี่ยไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยเนาะ อืม